นายกรัฐมนตรียืนยันผ่านเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโปแลนด์ประจำประเทศไทย
ในโอกาสอำลาตำแหน่งนะครับว่ารัฐบาลจะเดินหน้าตามรถแมพ

หวังว่าโปแลนด์จะให้การสนับสนุนไทยในเวทีระหว่างประเทศ

โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยภายหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ให้การต้อนรับนายเซนอนคุกชัก
เอกอัครราชทูตโปแลนด์ประจำประเทศไทย
ซึ่งเข้าเยี่ยมคารวะในโอกาสอำลาตำแหน่ง

มีความเข้าใจอันดีต่อสถานการณ์การเมืองไทยมาโดยตลอด
ขณะนี้ประเทศไทยกำลังเดินตามรถแมพของรัฐบาล
ในการกลับคืนสู่ประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง
และรัฐบาลบริหารประเทศด้วยความโปร่งใส

มั่นใจในการบริหารประเทศของรัฐบาล
ขณะเดียวกันนายกรัฐบาลยังยืนยันนายกรัฐมนตรีนะครับยังยืนยัน
พันธกรณีที่ไทยมีกับโปแลนด
ในการสนับสนุนการลงสมัครรับเลือกตั้ง

คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสรรพชาชาติ

ในเวทีระหว่างประเทศเช่นกัน
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังหวังนะครับว่า

ส่งเสริมนโยบายขยายการท่องเที่ยว
เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน

ของทั้งสองประเทศในอนาคต

ก็ระบุว่ารัฐบาลโปแลนด์ทราบดีว่า
ประเทศไทยมีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ

ต่อการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า

ระหว่างไทยโปแลนด์ให้เดินหน้าต่อไป
และจะผลักดันให้ไทยและสหภาพยุโรป
กลับมาดำเนินความร่วมมือระหว่างกันอีกครั้ง